ใจไปช่วยระยองอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ปีนี้ระยองเจอหลายรอบจริง

วันนี้รถติดยาวเหยียดเป็นกิโล
ผู้คนต้องขนของหนีน้ำกันค่ะ
แล้วก็ทรัพย์สินจมน้ำเร็วมากค่ะน้ำมาเร็วมาก
ชาวบ้านบอกขนของหนีน้ำไม่ทันค่ะนี่คือสถานการณ์น้ำท่วมที่ระยองในวันนี้ค่ะ
โกลหนอย่างหนักทีเดียวเพราะว่ามวลน้ำจำนวนมาก
ไหลบ่าเข้าท่วมเทศบาลตำบลทับมาตอนเช้ามืดคุณณัฐพงศ์
ครับ มาตอนเช้ามืดนี่คือผู้คนก็กำลังหลับหลับไหลเลย
ทับ มานี่ไม่เบาเลยนะไม่แผ่วเลยช่วงนี้นะคะ
ใช่บางจุดเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันสูงถึงสองเมตรเลยนะ

คนที่อยู่ในชุมชนนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรรเป็นพันหลังคาเรือนที่ที่วันนี้ต้องจมน้ำนะคะ
คนเนี่ยขนของหนีน้ำชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าน้ำจำนวนมากไหล
เข้าท่วมเมื่อตอนเช้ามืดมาเร็วแล้วก็มารุนแรงเกินคาด
ไม่ถึงชั่วโมงค่ะมันทะลักล้นแนวกั้นกระสอบทรายค่ะ
ที่เอามาวางไว้แล้วก็เข้าท่วมในหมู่บ้านแบบนี้ค่ะขนของหนีน้ำไม่ทันนะคะ
โรงเรียนในพื้นที่แจ้งประกาศปิดโรงเรียนแล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับลูกหลาน
กลับบ้านทันทีค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลทับมาบอกว่า
รอบนี้หนักมากค่ะจากปริมาณน้ำสะสมที่มีอยู่แล้ว
วกกับฝนที่มาใหม่ทำให้น้ำท่วมขยายวงกว้างขึ้น
ตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันเต็มที่นะคะทุกหน่วยงานอาสาสมัครอพยพประชาชน
ซึ่งมีการแจ้งว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นในเที่ยงคืนวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ทางเทศบาลตำบลทับมาก็อบพยพผู้เดือดร้อนไปไว้ที่ศูนย์พักพิง
หอประชุมโรงเรียนบ้านทัพมาหลายครอบครัวแล้วค่ะ
ตอนนี้ต้องมารวมกันที่ศูนย์พักพิงตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังบอกว่ายังไม่ได้นอนยังไม่ได้กินข้าว
มัวแต่โกลหนขนของหนีน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีผลกระทบเสียหายอย่างหนัก

การช่วยเหลือก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
นี่ดูระดับน้ำล่าสุดค่ะบางจุดเนี่ยเกินสองเมตรนะคะ
ตามรายงานที่ได้รับแจ้งมาเป็นแบบนั้น
แต่แค่นี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องขนของหนีน้ำแล้วนะคะ ฮะ
ถนนสาย สามสิบหก ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกเมืองระยอง
ระยะทางยาวกว่า สองร้อย เมตร ระดับน้ำท่วมสูงเกือบ ห้าสิบ เซนค่ะ
เพราะฉะนั้นท่วมถนนแบบนี้ รถก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละค่ะ
ติดขัดยาวเหยียดหลายกิโลนะคะใช้เวลาในการเคลื่อนตัวเนี่ย
กว่าชั่วโมงทีเดียวก็ลำบากไปหมดเลยนะคะ
ล่าสุดทางชลประธานระยองได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ
เร่งระบายน้ำส่วนชาวบ้านเองก็อบพยพเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง
ไปไว้ในที่ปลอดภัยค่ะนี่แทบจะมิดล้อแล้วค่ะ
รถตู้นะคะ สภาพเมืองระยองวันนี้ โอ้โหระยอง
หน่วยงานต้องเร่งระดมกำลังไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนทีเดียวค่ะ
สิงหากัญญาชื่อของระยองอยู่ในข่าวน้ำท่วมตลอดเลยนะครับ